ขณะที่กุญซือทีมชาติไทยอาเกรานิชิโนนะคะพร้อมด้วยโคชโตย
สิริษักยอดญาติไทยและโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดค่ะ
ก็เดินทางไปชมเกมไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสาม ที่ราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับ

ซึ่งเกมการแข่งขันนี้นะคะ ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับ พี ที ที
ระยองนะคะนาทีที่สามสิบเก้าค่ะ เอกลักษณ์ทองกฤษไปทำฟาวล์
เดนนิสมูริโรเสียจุดโทษนะคะ และผู้ตัดสินให้จุดโทษเป็นวิกเตอร์
คาโดโซที่สังหารเข้าไปให้ พี ที ที ระยองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
ส่วนเกมในครึ่งหลังค่ะดำเนินมาถึงนาทีที่ สี่สิบแปด

ประตูต่อหนึ่งกลายเป็นแอสซิสที่เก้า
ที่รั้งอันดับที่สิบเนื่องจากว่าประตูได้เสียเป็นรอง
กัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดค่ะชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ค่ะ